ผมพาไปดูกันต่อจิตกรรมฝาผนัง
แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะมีอะไรโผล่ขึ้นไหม

แต่ที่แน่หน้าของเทวดาบนจิตกรรมฝาผนัง
เป็นใบหน้าคล้ายกับพี่ตูน
พี่ตูนบอดี้แลมแล้วก็เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ต่างมากมาย

มันคือกุศโลบายอยากจะให้แบบคนเราทำความดีเพื่อคนอื่นเขาบ้าง

ภาพวาดนี้อยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ใครที่เข้าไปไหว้พระทำบุญช่วงนี้โอ้สะดุดตากับภาพนี้มาก
จิตกรรมฝาผนังนะอยู่ที่วัดแม่เหี่ยนะฮะคุณผู้ชม
นะฮะคืออันนี้มันเป็นกำแพงทางเข้าวัดความยาวกำแพงอันนี้สักหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็มีเทวดาสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะฮะต่างนานานะครับถามว่าใครเป็นเจ้าของผลงาน
เจ้าของผลงานที่วาดภาพจิตกรรมฝาผนังนี้ชื่อว่าคุณจิตกรขันแก้วอายุยี่สิบหกปี นะฮะ
ดาราคนดังต่างบนกำแพงวัดเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะสอดแทรกเป็นตัวอย่างให้คนธรรมดาเนี่ย
ทำความดีช่วยเหลือสังคมจิตอาสาเอาสิ่งเหล่านี้แฝงลงไปในงานศิลปะของเขา
นะเขาบอกว่าเขาชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็ชื่นชมพี่ตูนที่เขาเนี่ยทำความดีที่วิ่ง
เอาเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่าง

แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมมันก็จะดึงดูดเด็กเยาวชนวัยรุ่น

อันนี้หน้าเหมือนพี่ตูนอ๋ออันนี้หน้าเหมือนคุณตาย